คุณล่ะโหลดหรือยัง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
ก็ไม่ตุ ก็ไม่ตุ ก็ไม่
ตุก ก็ไม่ตุก
กับไม่ตุก

สวัสดีครับ และนี่คือรายการก๊อปไม่ตู
เย้

ก็สมัครง่ายๆ สมัครมาทางแฟนเพจของเรานี่แหละ นะครับ เนี่ยหาที่ขึ้น
ว่าคุณ มีความ สามารถอะไร ให้แล้ว นะ

รับไปเลย สามพัน บาทนะ

คุณแจ๊ดและหนูเล็กครับ

มากันสี่หน่อด้วยกันเชิญเลยครับ

อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่โรงเรียนเซนต์ดอมินิกครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายขวัญชัยเกรียงวิทยากุล
อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการอายุ สิบสาม ปีครับ

ครับสวัสดีครับผมพีเจนนายกิติทัศน์ไกรวุฒิวงศ์ครับ
อายุ สิบหก ปี เรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ

หลายคนไม่ค่อยเข้าใจ stat คืออะไร เออ
ครับ อธิบายเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยฮะ มัน
มันก็คือเป็นกีฬาอย่างหนึ่งฮะแต่ว่าเป็นฮะ
เกี่ยวกับความไว เป็นใช่ครับเป็นความไวก็คือเป็นแก้วพลาสติกแบบนี้ครับ ครับ
ก็มีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ใบ เรียงตามท่าที่กำหนดนะ
อืม ให้ได้ใครได้เวลาเร็วที่สุด

เอาละฮะ เมื่อกี้น้องอธิบายไปแล้วว่าเล่นยังไง

คุณแจ๊คกับหนูเล็กมาเลยมาดูใกล้ๆนะฮะครับผม

ทำอะไร ไอ้ตัวนี้ เขา ชอบ เดี๋ยว เขา จะมาเล่น เอาไม่รู้เห็นเดินปรีมานึกว่าอะไร

อ๋อ สี่ อ่า ยัง ยังยังยังยังยังยังยัง เออ

เป็นประเภท cycle ที่เล่นคู่นะครับ
คือต้องตัวชิดกันแบบนี้เลย ตัว ชิดกันแบบนี้ ใช่ครับตัว ชิดกันจะกอดคอก็ได้

เอาเล่นนะ

เล่นดิ หนักคอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดว่าเด็กมันจะรำคาญไหม เอาใหม่
เอาใหม่กดเลย ลูก อ่า เตรียมตัวหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โห เวลา เวลาเท่าไหร่ฮะ

ตัวนะครับ หนึ่งสอง อะ
เริ่มเอาละฮะอ่าเล่นเป็นทีม โอ้โหเร็วเร็วเร็วเร็ว

โอ้โห

ออกแล้วพี่ก็วิ่งเข้ามา โอ้มันตกได้ไงอะ เอา
อไม่เป็นไรมีตื่นเต้นบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยตื่นเต้นนิดหน่อย โอ้โห โอ้โหเร็วจริงๆ

นั่นแหละ เนี่ย เนี่ยของเขาเนี่ยเปียก อะอ้าวอ้าวทำไงล่ะทำไงล่ะอู ฮะพังอะพังเลย

แต่นาฬิกา อ่า

พังแล้วเหรอ อันนี้เท่าไหร่อะไอ เดี๋ยวโทรมา บอกกันเดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาพังแล้วพังแล้ว บอก ไปเลย

วันนี้คือเนื่องจากว่าเรา ท้าน้องสนุกสนุกไม่ได้จริงจังมากเป็นไรไม่รู้ไม่เป็นไรฮะ
จริงๆแล้วก็คือเขาทำได้เร็วกว่านี้

จริงๆอะเชิญสองคนเนี่ยไปอยู่ตรงนู้นปะ อ้าว
ถึงเวลาที่เราจะท้าทายน้องกันแล้วนะครับนะฮะ
เดี๋ยววันนี้เราจะท้าทายให้เล่น stat เป็นเป็นทีมแบบสองคนแล้วกันนะ
เดี๋ยวให้น้องส่งตัวแทนมาสองคน
คนหนึ่งเล่นธรรมดา
อีกคนนึงปิดตาแล้วเล่น
เราให้เวลาทั้งสิ้นนะครับ

เท่ากับว่าเล่นสองชุดนะ อ่านะฮะ

แน่ปะวะ แน่ครับ
นี่เดี๋ยวพ่อแม่เขาไปดักตบหน้าสตูหรอก

ก็สองคนนี้ให้ทายว่าใช้เวลากี่วินาที
อ้าวหนูเล็กทายกี่วินาที

หนูเล็กกี่วิ ยี่สิบ ตามคุณแม่ ยี่สิบวิ ยี่สิบห้าวิ ยี่สิบ

แหมนี่เข้าข้างกันออกนอกหน้าเหลือเกินนะ ยี่สิบยี่สิบ

อ่า อ่าอ่า เดี๋ยวพอเรียงปุ๊บมันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ

เร็วเร็วอูเร็ว โอ้โห

เออเร็วหยุดเวลายัง มา เร็วหยุดเวลา

มีลุ้นพี่เจนครับพี่เจนเหลืออยู่ ยี่สิบสอง วินะ นะครับครับ

เร็ว

ดีมาก

สุดยอด ใช้ไป สิบสี่ วินาทีรวมกับ แปด นะฮะ
เพราะฉะนั้นทั้งสิ้นใช้ไป ยี่สิบสอง วินาที
เอามาข้างหน้า ครับ โอ้โห เก่งมากเชิญครับเชิญครับ
โอ้โหนี่จะมีการประกวดการแข่งขันอะไรกันอีกเมื่อไหร่ครับ
ครับก็เดี๋ยวในเดือนพฤศจิกายนนี้
ก็จะมีแข่งขันระดับเอเชียนะครับที่ ประเทศมาเลเซียเออ
ตามเชียร์ได้ยังไงบ้างครับพี่เจน ครับก็จะ
มันจะมีให้ดูทางออนไลน์ครับ
คือแบบถ่ายทอดสดเลยของสนามการแข่งขันครับ
แล้วก็สามารถติดตามได้จากผลการแข่งขันนะ
โอ้ครับมีอะไรจะฝากถึงท่านนายกสมาคมไหมฮะ เชิญเชิญเลย
เชิญเลยเอาไปไปไปด้าน หน้าด้านหน้าเป็นคนๆไปเออเอาชัดมาข้างหน้านะ มาข้างหน้า
มีอะไร อยากจะบอกเพื่อนๆ ที่ รุ่นเราคราวเดียวเราแล้วอยากจะเล่นสแตทเป็น เอาชัด เอาเคลียร์ เคลียร์เคลียร์
โอเค พร้อมนะครับ อ่าไปเชิญชวนครับ

นี่คมนะน้ำตาจะไหลเลยเนี่ย
ถ้าเขาจะพูดขนาดนี้ผมดึงหลานที่บ้านมาพูดก็ได้

ครับ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เก่งมากเลย และเมื่อกี้ทายไว้กี่วินาที ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้า คนนั้นน่ะ ยี่สิบ ก้ำกึ่งนะ ยี่สิบ ใช่ค่ะ ไม่กึ่งเลย ผู้หญิงน่ะมันฉลาดกว่าอยู่แล้ว ใช่ งั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันขอบคุณน้องๆมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า โอ้ รถไฟด้วย ใช่ อะไรอะ บทลงโทษ มีรถไฟด้วย รถไฟ
สาวๆไม่ต้องนั่งดูเพราะ ผู้หญิงอะฉลาด ใช่
ไม่ไม่เมื่อกี้ทายว่ากี่วิ ยี่สิบ

ยังไงแกตกเลขก็ป่ะ
ฉันอยากจะรู้แกตกเลขหรือเปล่า
มาเนี่ยอย่างเงี้ยนี่หวาดเสียวไหมถามจริงหวาด
เสียวไหม เหรอ รถควายไม่น่ากลัว

กัน เดี๋ยวรถไฟมันวิ่งทิ่มหน้าเอา

เดี๋ยวเดี๋ยวแต่หน้ารถควายมันมีอะไรอะคะ มันคืออะไรอะ
มีเข็มอยู่ ดูดูเฉยๆเบื่อป่ะ มีเข็ม
เบื่อดิ ไม่ ลุ้นไม่ น่ารัก ไม่ลุ้นเนอะ เออเอา

หนึ่ง สอง

แล้ว

กลัวลูกโป่ง

อะ นี่เอ้ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหูดับไปแล้วข้าง

ถ้าใครไม่เป็นไรเอาคางมาเฉยๆเดี๋ยวเข็มจะมาเอง
เท่านี้เนี่ยหน้าผมก็รูเยอะพอแล้ว
อ้าวเดี๋ยวต้องไป ต้องไปดุด่าว่ากล่าวเด็กๆทีม งานทำไมเตรียมมาไม่พอนะ เอาพอแล้ว อะ เออ

เมาส์ชัวร์ค่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
ผู้ชายนางปิดเป็นความลับ secret มาก จนเราก็ไม่รู้ ใส่เลยใส่เลย เอาก่อนเอาก่อนเอาดีๆนะเอาดีๆนะ
ซื้อเพื่อจะเอาไปมอบให้กับเด็กผู้ชาย

จากค่าเทอมด้วยเหรอ นางสาวเอกเกิดขึ้นจากภาพนี้ My Thailand Application.
ชันใหม่ สนุกต่อนอกจอ บุโกะก็โหลดแล้ว คุณล่ะ โหลดหรือ นุ้ยโหลดแล้ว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

ไม่ตุ ก็ไม่ตุ

สวัสดีครับ และนี่คือรายการก๊อปไม่ตู
และช่วงนี้คือช่วง ช่อ ช่อ ช่อ ชอชอช อ
ก็สมัครง่ายๆ สมัครมาทางแฟนเพจของเรานี่แหละ นะครับ เนี่ยหาที่ขึ้น
ว่าคุณ มีความ สามารถอะไร แปลกกว่าใครตรงไหน ให้แล้ว นะ

ถ้าหากว่าทำตามโจทย์ของเราได้นะฮะ รับไปเลย
พัน บาท แล้วมาแล้วยังคู่นั้น

บ สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ ครับผม โอ้ โหสวัสดีสวัสดีสวัสดีมากค่ะ ครับ ครับผม

อ้าวสดใสสอนเพชรยอดรักเลยครับผม อันนี้
คุณรู้จัก stat กันไหม stat อะไรฮะ

มากันสี่หน่อด้วยกันเชิญเลยครับ

ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกสิดิตแตงอ่อนครับ ชื่อเล่นชื่อกีนอายุ สิบเจ็ด ปี อยู่โรงเรียนเซนต์ดอมินิกครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายขวัญชัยเกรียงวิทยากุล อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการอายุ สิบสาม ปีครับ

ครับสวัสดีครับผมพีเจนนายกิติทัศน์ไกรวุฒิวงศ์ครับอายุ สิบหก ปี เรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ
หลายๆคนไม่ค่อยเข้าใจ stat คืออะไร อธิบายเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยฮะ เออครับมัน
มันก็คือเป็นกีฬาอย่างหนึ่งฮะ แต่ว่าเป็นครับ

ใช่ครับเป็นคอมไวก็คือเป็นแก้วพลาสติกแบบนี้ครับ ครับ
ก็มีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ใบ เรียงตามท่าที่กำหนดนะฮะ อืม
ให้ได้ใครได้เวลาเร็วที่สุดตามกติกาก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปครับ

ครับ อะเดี๋ยวลองโชว์ให้ดูเลยดีกว่าว่าเล่นกันยังไงเชิญครับ
เอาละฮะ เมื่อกี้น้องอธิบายไปแล้วว่าเล่นยังไง เดี๋ยวให้เล่นให้ดูดีกว่านะครับ
คุณแจ๊คกับหนูเล็กมาเลยมาดูใกล้ๆนะฮะครับผม

อะไรอะไรทำอะไร ไอ้ตัวนี้ เขา ชอบ เดี๋ยว เขา จะมาเล่น

พื้นฐานนะอ้าวเต็มตัวหนึ่งสองสามเริ่มครับ
โอ้โห

ใครกับใคร เออ อ๋อ สี่ อ่า ยัง ยัง
หลบเขาอีกเหรอเขาจะเล่น อ่าสองคนนี้เล่นยังไงฮะ อธิบาย จะเป็นประเภท cycle ที่

อ๋อแล้วการที่เราจะเล่นแบบนี้นี่
คือต้องตัวชิดกันแบบนี้เลย ตัว ชิดกันแบบนี้ อ๋อก็ ใช่ครับตัว ชิดกันจะกอดคอก็ได้ครับ
คอก็ได้อ๋อต้องชิดกันต้องชิดกันเพราะ ต้องใช้ สองมือ เฮ้ยกอดกอดคอได้ด้วยหนูเล็ก

มันจะรำคาญไหม เอาใหม่
เอาใหม่กดเลย ลูก อ่า เตรียมตัวหนึ่ง

โห เวลา เวลาเท่าไหร่ฮะ

ทำไงทำไง อ่า อะข้างอะข้างหลังลูกข้างหลังมา

พูดอะไรก็ไม่รู้ เขาวางแผนเขาวางแผน พร้อมนะอะเตรียมตัว พร้อมไหม
นะครับ หนึ่งสองสามเอาละฮะอ่าเล่นเป็นทีมโอ้โหเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เออเออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะ
วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งมาต่อยกับผม พอผมเสร็จแล้วผมวิ่งออกแล้วพี่ก็วิ่งเข้ามา โอ้มันตกได้ไงอะ เออไม่

บอกกันเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม เอาโอเคอะ

วันนี้คือเนื่องจากว่าเราท้าน้องสนุก

ไปอยู่ตรงนู้นปะ เอ้าถึงเวลาที่เราจะท้าทายน้องกันแล้วนะครับ
นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะท้าทายให้เล่น
Stat เป็น เป็นทีมแบบ สองคนแล้วกันนะ

ส่งตัวแทนมาสองคนนะฮะคนหนึ่งเล่นธรรมดา อีกคนหนึ่ง

ใครมาเล่นดีฮะ พี่เจน อูเหรอ อูไหวเหรอ พี่เจนครับ พี่เจนกับอูครับ ครับ อู้เหรอ ไหวเปล่า ไหวแน่ปะวะ ไหว แน่ครับ นี่เดี๋ยวพ่อแม่เขาไปดักตบหน้าสตูหรอก

ก็สองคนนี้ให้ทายว่าใช้เวลากี่วินาที
อ้าวหนูเล็กทายกี่วินาที
ใช่ เราท้าไว้ภายใน สามสิบ วิ
เอาไป นี่เลย ยี่สิบวิ ผม ว่า
หนูเล็กกี่วิ ยี่สิบ ตามคุณแม่ ยี่สิบวิ ยี่สิบห้าวิ ยี่สิบห้าวิ

แหมนี่เข้าข้างกันออกนอกหน้าเหลือเกินนะ
อ้าวหนูเล็กยี่สิบแจ๊ดยี่สิบห้าวิ

ดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ให้ก่อนครับ เอาคุณเข้าประจำที่ อ่าเชิญครับ ที่ติดตามอ่า อ่าเดี๋ยวเคลียร์โต๊ะ ไปครับ
เอาละคุณผู้ชมครับ เพื่อให้มันเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะ เราใช้เป็นสีแล้วกัน
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวพอเรียงปุ๊บมันจะเห็นชัดเจนเลยนะฮะ เป็น สาม ชุดด้วยกันนะครับ
อูพร้อมไหมครับ เออพี่เจนพร้อมไหมครับ นะครับ ห้ามเกิน สามสิบ วินะครับ พร้อมครับ พร้อมครับ
ถ้าทำสำเร็จรับไปเลย สามพัน บาทฮะ เตรียมตัวครับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มครับ
เอาละฮะเอาละ เร็วเร็วอูเร็ว โอ้โห อย่าลืมหยุดเวลานะ เออเร็วหยุดเวลายัง มาเลยมามามามามามามามามาใช้ไปเท่าไหร่ เร็วหยุดเวลา
แปดจุดสองเก้า ใช้ไปแปดวินาทีเองเอ้ย มีลุ้น
พี่เจนครับพี่เจนเหลืออยู่ยี่สิบสองวินะ นะครับเตรียมตัวนะ หนึ่ง สองสามเริ่มครับครับ

ใช้ไป สิบสี่ วินาทีรวมกับ แปด นะฮะ
เพราะฉะนั้นทั้งสิ้นใช้ไป ยี่สิบสอง วินาที

จะมีการประกวดการแข่งขันอะไรกันอีกเมื่อไหร่อะครับ

โอ้ครับ มีอะไรจะฝากถึงท่านนายกสมาคมไหมฮะ
เชิญเลยเอาไปไป ไปด้าน หน้าด้านหน้าเป็นคนๆไปเออเอาชัดๆเอาชัดๆ มาข้างหน้านะ มาข้างหน้ามีอะไร
อยากจะบอกเพื่อนๆ ที่ รุ่นเราคราวเดียวเราแล้วอยากจะเล่นสเต็ปเป็น เอาเคลียร์ เคลียร์เคลียร์

เพื่อนๆครับมาเล่นด้วยกันนะครับ

นี่คมนะน้ำตาจะไหลเลยเนี่ย
ถ้าเขาจะพูดขนาดนี้ผมดึงหลานที่บ้านมาพูดก็ได้

รับไป สามพัน บาท ขอบคุณทั้งสี่คนมากขอบคุณครับขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

เมื่อกี้ทายไว้กี่วินาที ยี่สิบ ห้า
สิบห้า คนนั้นน่ะ ยี่สิบ ก้ำกึ่งนะ ยี่สิบ ใช่ค่ะ ไม่กึ่งเลย
ผู้หญิงนั้นมันฉลาดกว่าอยู่แล้ว ใช่

ขอบคุณครับ
บท ลงโทษ มีรถไฟด้วย มีรถรถควายด้วย นี่ รถควาย
ไม่ต้องนั่งดูเพราะ ผู้หญิงอะฉลาด ใช่ ไม่ไม่เมื่อกี้ทายว่ากี่วิ ยี่สิบ

๒๕น้องทำได้อะไรน้อง๒๒มันก้ำกึ่งมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันก้ำกึ่งมาตรงกลางอะมันก็เลยต้องโดนทั้งคู่ไง
เอางี้กันเดี๋ยวรถไฟมันวิ่งทิ่มหน้าเอา เอาผ้าปิดตาไว้ด้วย ฮะ
มีเข็มอยู่ ดูดูเฉยๆเบื่อป่ะ มีเข็ม
เบื่อดิ ไม่ ลุ้นไม่ น่ารัก อะ เอาลูกโป่งเอ้ยสนุก ไม่ลุ้นเนาะ เออเอา เอา ลูกโป่งไปคาบไว้ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ให้ ปล่อยไว้ให้
ปล่อยรถไฟไปหาไง อ๋อคือคาบลูกโป่งไว้

เฮ้ย เฮ้ย เสีย เฮ้ย เจ็บตายเลย คือ บังเอิญไปโดนแล้วลูกโป่งหมดแล้วด้วย
โอ้ยตายเลยโอ้ เอา

เท่านี้เนี่ยหน้าผมก็รูเยอะพอแล้ว
อ้าวเดี๋ยวต้องไป ต้องไปดุด่าว่ากล่าวเด็กๆ เอาพอแล้ว

เดี๋ยวกลับมาครับ ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้อง
ห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ผู้ชายนางปิดเป็นความลับ secret มาก จนเราใส่เลยใส่เลย เอาก่อนเอาก่อน

ซื้อเพื่อจะเอาไปมอบให้กับเด็กผู้ชาย

นางสาวเอกเกิดขึ้นจากภาพนี้